คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
to your ears. จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
กอลิกอลูแมนชไนเต็ดกอลิกอลิแมนยูไน กอลีกอลีแมนยูไนเต็ด and
ผิดผิดผิดผิด ผิดเหรอ ผิดไหมผิดไหม ไม่ผิดหรอก ผิด

ครับ เออ ก็ บอกอยากให้ผมร้อง ทำไมครับ
ผมกลัวร้องแล้วมันจะกลายเป็นแบบไป ไปโดนจิตโดนใจครับเยอะไปหน่อย นิดนึง

เพลงก็ไม่ได้อะไรนะแต่ดูมันดูมีพลัง
เขาดูเขาเขาคึกคื้นยังไงไม่รู้นะพี่ซอเนาะ

ยาว ผมรู้ โอเคเราเปิดรายการ ดีกว่า นะครับ ก็วันนี้ก็ขอต้อนรับ น่าจะเป็นนักฟุตบอล อาชีพคนแรกในรายการ ปกติ ต้องเบรกไว้ก่อน โอ้ ย ครับผม ใช่ ใช่
เอามาแต่อะไรไม่รู้กระเลวกระลาด แหม ไหนแต่กระเลวกระลาดอาทิตย์ที่แล้วนี่คุณก็

ผมเป็นแค่คนที่เชียร์แมนยูเป็น อดีตนักฟุตผมเพิ่งผ่าน

เขาเรียกว่าอยู่ดีๆกูก็สวยซะงั้น เออเจ๊ดงเจ๊ดำโอ้โหคุณทำมันนี่

เขา ทำโทษไง ใช่ไหม ทำโทษตัวเอง อ๋อ

คุณลีซอ ธีรเทพ วิโนไทครับผมสวัสดีครับ

สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีเป็นทางการครับ ผม น่ะ

ตอนนี้พี่รีซอร์ทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ไม่ได้แตะฟุตบอลเลยฮะ

ก็เป็นแบบว่ามีพิธีกรรายการอยู่ที่

จะต้องพูดแมนยูลิเวอร์พูลให้ได้อะ อ๋อ เรื่องแมตช์

อยากให้ขยี้เหลือเกินผมก็ผมก็คนเดียวไงผมก็ ผมก็ใจไม่ด้านพอจะขยี้ เราไม่รู้อีกอีกที่เหลืออีกกี่แมตช์เนี่ย เออเราก็เราก็ไม่อยาก อ๋อคุณก็กลัวแหละ

แล้วไง เออ เรื่องนี้อะ เรื่องนี้ได้ได้ครับ พอแล้วเอออะก็เอากลับมาคุยเรื่องนี้กัน ซะหน่อย ถาม มา
เลยถามตรงๆ ในฐานะแฟนแมนยู รู้สึกว่าโอเคแหละมันมันมันแพ้แต่แบบมันแพ้ขนาดเนี้ย คิดว่าจริงๆมันมันพลาดด้วยอะไร ครับครับผม อืม เอาเรียกเอาเอาความรู้สึกแรกคือ เจ็บปวด พี่ซอย
ผมว่าเจ็บปวดนะคือ

แพ้ได้แต่มึงแพ้เจ็ดศูนย์ไม่ได้

อีกสามลูกครบสิบแล้วนะ มันไม่ใช่บอลเด็กนะเว้ย ไม่ใช่บอล amateur อะ แต่ความรู้สึกเฮ้ย ใช่ ผม
สมมุติสามเนี่ยมันเริ่มเยอะแล้วสำหรับฟุตบอลอะ ระดับแมนยูลิเวอร์พูลอะสามศูนย์เนี่ยมันเริ่มเยอะ ใช่ใช่ครับ
มันต้องมีวิธีการที่จะแบบดึงสติกลับมาไหมเหมือนนักบอลแม่งสติแตกอะพี่ สติ
คุณจะสู้ด้วยฟุตบอล คุณอาจจะไม่ได้คืนสาม สามหนึ่งหรือสามสองแต่คุณไม่เสียเพิ่มแล้วไง
มันคือแบบนี้ไง ไม่ใช่ที่คุณเอาแบบนี้มาใช้แบบเป็นแผนแรก แล้วแผนแรกไปอยู่ที่แผนสองอะไรอย่างเงี้ยคือ
คุณไปไปคิดเยอะทำไมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เออใช่เหมือนเทนฮากคิดเยอะ เกรงเกิน
แต่เราไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้แล้วก็คิดว่าสุดท้ายคือส่วนตัวผมเองนะ
ผมคิดมาตลอดว่าการแข่งขันเนี่ย มันจะต้องเอาทีมเราเป็นหลัก ครับ อืม
เอาความถนัดของทีมเราเป็นหลักก่อน ว่าเนี่ยเราเล่นแบบนี้ อืม เล่นเกม
ถ้าเราเล่นดีอะ ทีมคู่ต่อสู้ดีแค่ไหนก็ตามก็ชนะเรายาก อืม อืม อ่า
ไม่ใช่เราปรับเพื่อไปเล่นกับเขาอ่าถูกไหมฮะแสดงว่าเราเนี่ย
พอปรับเล่นกับเขาแสดงว่าเราเราแสดงตัวชัดเจนแล้วว่าเราเนี่ย
เป็นรองอะเราอ่อนกว่าเขาอะถูกไหมฮะเฮ้ยมุ่งมั่นเลย
ตั้งใจเลยว่าเล่นแบบนี้อะกูจะเล่นแบบเนี้ยมึงมาดิ
แค่ไหนก็แล้วแต่ไม่รู้ว่ากูเล่นที่กูถนัดแบบนี้ เพราะ อ่า
เราเปลี่ยนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยมันมันเหมือนกับเราก็เริ่มจะในในในแล้วอะ
มันแพ้ตั้งแต่ต้นทางแล้วความรู้สึกผมอะ มันมีความหวั่นเกรง
ใช่แล้วบางจุดอย่างที่เราคุยกันว่าเทรนด์ตอนนี้คือบ่อเลย
เพราะว่าเจอคนเร็วๆเนี่ยเอาไม่อยู่เกมรับไม่ค่อยดี อ่า
บูโน่เร็วมาก เอาไป เล่นทาง ซ้ายเจอเทน อืม เอาไป เอาไปเล่น กับเทน เรียบร้อยเลย
ทีนี้เช้นสนุกเลย ชอบเลยเก่งเลยอะเช้นคือเก่งเลยเช้นเก่งเลย
วันนั้นคือฮีโร่ดักได้หมดขึ้นมาเติมอะไรโอ้โหแบบ เอ อ เทรนต์ดูห้าวหาญขึ้นมา เลยอะ นี่ผมจริงๆอะ อะไรครับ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
เยสเอาอยู่แน่นอนไอ้ลูกสไลด์กวาดอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา เอาไอ้นี่ไปเล่น จะไปบุกเขา ไม่เอา
ช่วงบอลโลกอะ ผมคิดอย่าง

ผมคิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้น แต่ว่ามันก็ผิด อย่างนั้นก็ได้
คิดเยอะ ก็บอกได้ว่าผมว่าเขาก็รู้ตัวเองแหละ

แต่พอฟุตบอลมันแพ้ทุกอย่างมันผิดหมด
แล้วมันแพ้เจ็ดศูนย์อะ ไม่แล้ว โอ้ย

ในความคิดผมอะโหยเข้าทาง เข้าทาง

กลับมาถึงสองสามปุ๊บเยี่ยกูตายเลย
สองสามเลยแบบห้าหกนาทีแรกตายเลย เออมันแบบ ไอ้สอง
อะเชื่อไหมตอนผมลูกที่สองลูกที่สามผมกัดเล็บ
พอเดี๋ยวมันคงไม่โดนลูกที่สี่หรอก
ไอ้ เจิด มึงโดนสี่นี่ ผมไม่เชื่อไหม

หลังจากนี้นะถ้ามันมาทุกครั้งว่าไหลยาวเลย

ทุกคนวิ่งบางคนจะไล่ก็วิ่งออกไป

ไม่ เอา อะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า อ่า ใช่ใช่

โอเคเราอาจจะหลังเกมเราก็พูดได้แหละ
แต่ว่าในความรู้สึกเราอย่างน้อย

แล้วที่ผ่านมามันก็มีมามาแล้วอะ

คือมันไม่เคยมีที่แบบว่าเฮ้ยโดนหนึ่งแล้วใจฝ่อ อะไรเงี้ย ใจฝ่อ

เกมที่คนแม่งแบบจับจ้องทั้งทั้งประเทศอะ

เล่นทุกเกมเบาไม่เป็นไรเกมนี้กูต้องเด่น

นะจริงแล้วผมคิดแล้วว่าทำไม

ว่ะแม่งน่าจะเป็นเหมือนกูเลยเนี่ยกูคงอย่างเงี้ยแหละทรงอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย

แต่ผมไม่ได้ปล่อยจอยแบบนี้ไง มาเรามาคู่วันนี้ คู่ที่วันนี้เราจะทำนายกัน
ต้องเรียกว่าอาจารย์รัน อาจารย์รันฟัน โอ้ยาเลยครับ
อะไรดี ฟันแล้วทิ้ง แม่ มาให้ นั่น แหละเถอะ ล้อเล่นล้อ เล่นโอเควันนี้ที่เราจะมา ขยี้ ซะเลย เออ มาครับ อาจารย์ ครับ

ตะกับลิเวอร์พูลด้วย วันนี้เรามาสองคู่เลย คู่แรกก็คือบอ ครับผม
มัดกับลิเวอร์พูลและคู่ที่สองก็คือแมนยูกับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเอง ครับผมนี่ ไอ้ไอ้คู่แรกเนี่ย ผมว่าประมาณหนึ่งคู่สองมันผมผมมีความรู้สึกนะ อะ คู่สองคือคู่ใครอะ อ๋อใช่ แมนยูเซาท์แฮมป์ตัน

สามสอง แล้วลิเวอร์พูลยิงแมนยูมาเจ็ด เออ

ไม่รู้ว่ามึงอยู่ดีมึงสปีดเก้าเก้ามาอีกรอบนึงแล้วเนี่ย

มาเซียมาวิ่ง เอามาเซียลง

ไม่ใช่พักโดยการจับเข้าไปเล่นเซ็นเตอร์นะ

ไอ้ลูกไอ้ลูกสามไอ้ลูกสี่ลูกห้าผมให้เขาเหมือนกันนะ

ไอ้ลูกคืนวันนั้นลุคชอก็มีส่วนหลายลูก

เออ นี่ขนาดมาร์ติเนสขนาดวารานนะโอ้โหโดนไปเจ็ด

มีมเต็มเลยตอนนี้ โอ้ตายตายตายตาย

มา เรามาเรามา ทายคู่ ไหนกันก่อนอ่า อาจารย์ รัน
ทำนายเอาคู่แรกก่อนแล้วกัน
คู่ของทีมคุณหน่อยละกัน

ไม่ได้เพิ่งชนะธรรมดาด้วย

อยู่ชั้น โอเคถ้าชั้นเจ็ดผมลงเลย ชั้น

เราก็เล่นตัว เองเนี่ย แต่ ที่เราอัดเนี่ยวันนี้วันที่เจ็ดนะครับผม

หนึ่งป่ะ เออเออใช่เออหกบวกหนึ่ง

อาจารย์รัน ได้สามใบ

เดี๋ยวเราจะมาคลี่ไพ่

ไพ่ทีมละสามใบ ทีมละสาม
คลี่อย่างนี้เหมือนคุ้นๆนะ
มาทุกคน ทุกคนวางตังค์มั่ง
มันอยู่มาเก๊ายังไม่รู้ ง่าย

แนวโน้มของเกมคู่นี้เนี่ย

ก่อนว่าจริงตั้งแต่หลัง

ยกเว้นแมทเมื่อเว้นคราวที่แล้วแดงเดือดที่พี่

อ่าน นอกนั้นเขาไม่ อกนั้น
สถิติยังดีอยู่ สถิติไม่ได้มาแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หลังบอลโลกนะ แต่บอก
แต่ ก่อนบอลโลก นี่ไม่ ได้เลยนะ หลังบอลโลกก่อนบอลโลกไม่ได้เราเนี่ยนะ

คอมเมนต์ก่อนหน้านี้มาแล้ว

แล้วก็มีนอนหนูนอนหนูสักสามตัว

อ๋อนั่นแม่งแล้ว

นัดนี้เราขอแก้ตัวแล้วกัน โอเคโอเค
เราจะเลือกบอลมัดสามใบก่อน โอเค
พี่ซอเป็น พี่ซอเป็นตัวแทนบอลมัดก่อนแล้วกัน
เลือกไพ่มาสามใบ

หนึ่งครับ ทำไมจับไพ่ไม่ถนัด
ใช่ไหม อ่าอ่า อะอย่าเพิ่ง สามครับ ผม

ผมขอตัวแทนลิเวอร์พูลครับ ตะไป

ใบสุดท้ายนี่หยิบเพราะมีอะไร something อะไรหรือเปล่า เปล่าครับมันมันมันใกล้ กวนเอื้อมไปฝั่งนั้นไม่เมยล้ม มันใกล้มือ วุ่นวายกันไปหมดแล้วเนี่ยใกล้ๆก่อน เรามา

ของบอลมัดนะครับแปดไม้สิบถ้วยแล้วก็หนึ่งไม้ บอกเลยว่าไพ่ของบอลมัดไพ่ดีหมดเลยนะ แปดไม้เนี่ยคือเป็นตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับการพุ่งชนการพุ่งทะลักเข้ามา ดีใช่ไหม
ครับผม สิบถ้วยสิบถ้วยก็คืออะถ้าความหมาย
หรือความหมายของไพ่ก็คือ happiness ความสุขเนี่ยดูร่าเริงเชียร์และหนึ่ง ไม้เนี่ยคือคิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นมา ศักดิ์สิทธิ์และไพ่ไม้ อ่า ครับผม ใช่ โอ้คือแบบศักดิ์สิทธิ์

เป็นไพ่ที่ดีด้วยนะไพ่หนึ่งไม้เนี่ย แต่อย่าพึ่งชาล่าอย่าพึ่งแบบรีบร้อนตัดสินใจไปว่าบอลมัดอะไรยังไงนะ ใช่
เรามาดูลิเวอร์พูลก่อน อ่าเผื่อลิเวอร์พูลไพ่จะดีกว่าบอร์นมัธก็ได้ อ่าได้ ครับผม ไพ่ดีกว่าไม่รู้แต่ฟอร์มดีกว่า ชนะเจ็ดจะแพ้มามันดีอยู่แล้ว อ่าอะไพ่ของลิเวอร์พูลมาดีอยู่นะแต่
เนี่ย มาใบสุดท้าย ไม่ได้ ไม่ได้รู้ความหมายนะแต่
ใบที่สามของลิเวอร์พูลคือสองดาบ สองใบแรกอะไอ้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune บอกก่อน คือ วงล้อ วงล้อแห่งชะตาชีวิต วงล้อแห่งชีวิต ถามว่าไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ติด ถ้าเรียกว่าติดอันดับ อืมครับนี่ ครับผม

คือ Wheel of Fortune กับเก้าเหรียญอะทรงมาดีแล้วนะคือแบบเล่นด้วยความแบบเล่นไปตามเกมเล่นไปตามศักยภาพหรือเล่นตามที่เรามีของดีอยู่แล้วแต่สองดาบเนี่ยแหละ ไพ่สองดาบ

ใช่เพราะแตะพุธิแล้วมาชนะวูฟไง
แล้วมาชนะวูฟไงแล้วก็มานี่อีกมาชนะแมนยูอีก เออ แล้วเออว่ะ ก็มีสิทธิ์ที่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยน

เออน้องอะไรนะน้องโจอะไรนะ

ไอ้น้องโจอี้กับพี่โจเอล

คู่พี่น้องหันศา

ถ้าเปรียบเทียบทั้งบอร์นมัธกับลิเวอร์พูลแล้ว
ไปไปมามาเนี่ยไพ่มีความสูสีนะ

เพราะบอลมัสตอนนี้อยู่ทีมบ๊วยใช่ไหม ใช่
บ๊วยเนี่ยแล้วเขาต้องหนีตาย ด้วยความ ใช่
ถ้ารวมกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วอะ
ทีมหนีตายอะมันก็มีแรงฮึดอยู่นะ
กับทีมที่เพิ่งชนะเรา เจ็ดศูนย์ มาเนี่ย และ

ย้ำทำไม เราต้องขยี้ตัวเองเพื่อจะได้ไม่เจ็บเกินไปจานรันย้ำทำไม
ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วย
อันดับ ห่างสามแต้มเองอะ อะ งั้นขอไพ่ตัดสินกันคนละ
ใบอีกหนึ่งใบแล้วกัน ให้พี่ซอเป็นตัวแทนของบอร์นมัธ
เลือกมาอีกหนึ่งใบ ได้เลย อ่ามาดู ซิ ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย อ่า อ่า
ว่าบอลมาจะเป็นอย่างไร ลิเวอร์พูล โอเคมาแล้วนะผมเปิดเลยนะ
พร้อมกัน หนึ่งสองสาม โอเคไพ่บอร์นมัธได้อัศวินถือดาบ นั่นไง

ไพ่บอลมัดนะครับได้อัศวินถือดาบ
อัศวินถือดาบด้วยความที่ว่าอัศวินมันเป็นนักสู้
และถือดาบอีกคือ สู้แหละ สู้ชิบหายไป
ไม่ว่าอะไรยังไงอะ กูพร้อมสู้กูพร้อมบวกพร้อมลุย ครับ
และอีกอย่างหนึ่งบอร์นมัธเล่นในบ้านด้วย ครับ
และถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนัดที่แล้วเจอกันเนี่ย

เหมือนเขาคิดว่าตอนนี้บอร์ดมันเนี่ย
กูก็พร้อมลุยพร้อมสู้เต็มที่
ส่วนลิเวอร์พูลได้เจ็ดดาบ
ไพ่เจ็ดดาบถ้าแปลความหมายของไพ่ยิปซีโดยหลักเลยนะ
การคดโกงการถูกโกงการถูกริบหรือการถูกขโมย

เอาลิเวอร์พูล โอเค อะ

ถ้าดูทั้งสี่ใบของบอร์ดมัดกับลิเวอร์พูลเนี่ย
ไปไปมามาลิเวอร์พูล

เพราะว่า ไปเจอมาดริดอะฟอร์ดคือกำลังมาไง ถ้ามัน กำลังมา

ก็เป็นไปได้ นึกออกปะมันก็คิดอย่างนั้นได้ ใช่ปฏิหารมันได้

หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งเขาเรียกว่าไงอะ

ลิเวอร์พูลเขาอาจจะแบบพักตัวผู้เล่น
เพื่อไปใส่เกมมัดริดเยอะหรือ

ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่านัดนี้ลิเวอร์พูลอาจจะประมาทก็ได้

แต่แต่เด็กหงชอบบ่นนะ

ดูดูเหมือนแบบ ดูเหมือน

ถ้าดูจากตามนี้แล้วนะครับ

มีสิทธิ์รูปเกมนี้ออกเสมอนะ
แต่ ถ้า ชนะ นะ โอเคขอ เสมอพอ

ขอบคุณพี่สอง นี่ เป็น ครับ สารภาพครับ

ข้างเลยเนี่ย ทุกคนขยี้ตายหมดเลย

นี่ อันนี้ตามไพ่นะ นี่ ตามไพ่นะ
บอกไว้ก่อนนะ อ่า ไม่ได้ตามฟอร์มนะ เพราะสาม

ตามฟอร์มโอ้โหขยี้ ขยี้ต่อเนื่อง

เสมอตกตายคริสตัลพาเลซซะแล้วโอ้โห
แล้วคิดดูถ้า ถ้าถ้าถ้าแมตช์พาเลทอะ ชนะขึ้นมา ตอนนี้บี้มัน เสมอศูนย์ศูนย์ ครับ อ่า
โอ้ตอนนี้คือเหมือนจะแซงแล้วเนี่ยแต้มเท่าแล้วนะ สามแต้มอะ โอ้ใช่ใช่ แต้มไป

เปอร์แล้วก็ไปบี้นิวคาเซิลด้วยอีก

ซงไปแล้ว เข้าเรื่อง เอามามามาเข้าเรื่อง มาคู่ที่สองกันเลยดีกว่า ครับผม
ทีมอันดับสามที่เพิ่งแพ้มา
เจอกับทีม รองบ๊วย รองบ๊วย

แล้วก็ได้ข่าวมาอะไรนะเปลี่ยนโค้ชอีก
เขาเรียกอะไรนะ องค์ประกอบแม่งช่าง องค์ประกอบจังหวะแม่งโคตรดีเลย
นัดนี้เขาเรียกไงผีจะหลอกนักบุญหรือนักบุญจะเสกผีได้

ไพ่ เลยไหม พี่ตาก่อนพี่ตาก่อนเมื่อกี้ผมจับก่อนแล้วพี่ตา พี่ตาจับแทนเซาแธมป์ตัน โอเค ตัน อ่า

แล้วถ้าสมมติเขาดวงไม่ดีแล้วเขาจับแมนยูแล้วเราแมนยูเป็นยังไงพี่?
เราเรียกว่าเป็นเคล็ดหัก อ๋อหักมุม

ดี ตะ อ่า อ่าอ่า แมนยู อันนี้

สอง ให้มาไกลได้ผม อันนี้คือพี่ตาคือแมนยูนะ อ่านี่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกนะที่แฟนลิเวอร์พูลจับไพ่แมนยูให้เนี่ย

จับแบบว่าไม่ เออไม่มี อืมไม่คิดเยอะ

และเดี๋ยวถ้าสมมติไพ่มันดีนะ ผ ผมส่ง
ผมจะเอาแปลงลบกระดานมาตีมือเลยเนี่ย
ถามอยู่ว่าไพ่ดีๆมันออกไปหมดยัง เอายัง

โอเคโอ้ย เอามาเราไม่เสียเวลาเราเปิด ไพ่ของ แมนยูก่อน อะ เปิดไพ่เลย

แมนยูใบแรกคิงถ้วย

ใบที่สองของแมนยูคือสี่ดาบ

ไพ่นี้น่าจะมีความเมตตา

และใบที่สามคือห้าดาบ
โอเคเรามาเปรียบเทียบกันเลย
พูดถึงของแมนยูก่อนสามใบแรก

ราชาถือถ้วยสี่ดาบ

มาด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจอยู่

เหมือนเขาเรียกว่าแผลเพิ่งช้ำ
แผลช้ำในยังคงฟกช้ำอยู่บ้าง

เล่นประคองไม่ให้แผลเปิดไปเยอะ อ่า

แผลที่เปิดหรือแผลที่กำลังจะปิดให้สนิทเนี่ย

เล่นด้วยความปรารถนา อันแรง กล้าใช่ต้องการชัยชนะ

ไม่รู้หรอกแต่ว่าต้องเล่นหน้าดู Passion มา
มา อันนี้อิงจากความเป็นจริงนะ
มันเป็นไปได้คือทีมเสียขวัญ ต้องเรียก ใช่
ต้องเรียกไอ้นี่กลับมาเรียกขวัญกำลังใจ กลับมาเรียกขวัญให้ขวัญเอ้ยขวัญมาหน่อย

ไล่มันนะ เออใช่ถูกต้อง คือคือยังไม่ต้อง
หวังลิเวอร์พูลหรอกหวังนิวคาสเซิล ไอ้ตัวนั้นน่ากลัวจริง

แมนยูไปแล้วไพ่แห่ง passion ไปเยอะแล้วก็น่าจะเล่นได้ดี
เขาก็มาด้วยว่าอัศวินถือถ้วยก็มีความเขาเรียกว่ามีความพอจะสู้ได้อยู่นะ
ด้วยความเป็นอัศวินเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ

เราก็พร้อมสู้นะใช่แต่เราสู้แบบเหมือนประมาณว่าสู้แบบดูเชิงนะไม่ใช่แบบ

มันเป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่ามีของนะ มีของดี มีของลับ มีของแบบเหมือนเขามีท่าไม้ตายอยู่
ครับ แต่อยู่ที่ว่า อ่า อาวุธลับ ซึ่งอาวุธลับอันเนี้ยไม่รู้ว่าเขาจะออกมาใช้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง นี่ไง อ่า
และไพ่ห้าดาบเนี่ยไพ่ห้าดาบมันเป็นไพ่ของความเรียกว่าเป็นไพ่แห่งอีโก้แล้วกัน
มีอีโก้มีความมั่นใจมีความแบบความมุทะลุ
หรือเรียกว่ามี มีขวัญกำลังใจที่ดีและสามารถเอาอาวุธลับของเขา มีขวัญกำลังใจ ออกมาใช้
อาจจะแบ่งแต้มหรือ มีโอกาส พลิกชนะก็ได้ก็ มีสิทธิ์
เขาก็มีของอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันทั้งสองทีมแล้ว
มุ่งมั่นแรงกำลังใจ ใช่ มีอาวุธ ใช่ครับ มี แต่อันเนี้ยมีของมี มีอาวุธ
แต่เตรียมตัวนิดนึงให้ตรงกลาง

ซึ่งมาขออีกใบหนึ่ง
ให้ฟันทงเลยว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นอย่างไร

หนึ่งสองสาม เฮ้ยเซอร์

จะบอกว่าไอ้อัศวินถือไม้เนี่ย

ปากกลางหลังปากกลางอก

อะพูดง่าย

อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย

มันยังมาถาโถม ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองแล้วนะ ว่าเขาจะ ถาโถมอยู่ อ่า
เรื่องไงจะลุกขึ้นมาสู้ได้เมื่อไหร่ จะรอดไม่ รอดไม่รอด
รอดอยู่ที่ตัวเขาเองแล้วแต่ถ้ามองมุมดีนะไม่ใช่ว่าสิบ
ดาบเนี่ยเป็นไพ่มุมไม่ดีนะถ้ามีมุมดีอยู่คือว่าถ้าคุณ
ลุกได้เร็วอะ คุณก็ไม่กลัวอะไรแล้วอะ เพราะว่าอุปสรรคปัญหา
ตอนเนี้ยเออมันขั้นสุดมาแล้ว เฮ้ยแต่ก็พี่พี่ตาจับมาก็ตรงกับ
สถานการณ์เลยนะ นี่คือแผลตอนนี้แผลเต็มเลยนะคนด่าอะไรเต็ม อืมอืม อืมอืม เพราะอ่า เพราะว่าแพ้
เวอะหวะเต็มไปหมดเลย อ่าขึ้นอยู่ที่ว่า คือชอกช้ำมาเลยอะ
ดาบเนี้ยเขาจะใช้ให้เป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน บาดแผลที่เขา
เจอมาเนี่ย ถ้าเขาแก้ได้ คุณก็ชนะเลย ตอนเนี้ยแมนยูเนี่ยอยู่
สถานการณ์ที่ผมใช้คำคมนี้ประจำที่ติดตัวผมผมเคยสักคำนี้
เลย Every darkness I will shine through ก็คือทุกความมืดมิดเนี่ย แสง ว่า เอ อแหม
สว่างในตัวฉันจะเฉิดฉาย เกมนี้ ต้องเฉิด ฉายแล้วไอ้ หนู ไอ้ยะ อ่า อะ แมนยู จะเฉิด ฉายหรือไม่เรามา ดู นี่มัน รีซอร์ แท้ๆเลยนี่มันรีซอร์แท้ๆครับ เอ้ ย เขา
เป็นนักรบความเป็นนักสู้ และด้วยการถือไม้ด้วยไม้อะลืมบอก ครับ
ไป ไพ่ไม้เนี่ยเป็นตัวแทนของเรื่องเกี่ยวกับธาตุไฟ ธาตุไฟก็คือความร้อน แรง ความแบบ ความแสงสว่าง อืม อืมร้อน แรง อ่าแยะ
มันช่าง ต่างกับแมนยูจริง นัดเนี้ย ไม่รู้นะเผลอๆนัดเนี้ยไอ้เซาท์แฮมป์ตันเขาเรียกว่าอัศวินถือไม้ อืม
อาจจะนำพานักความเป็นนักรบความนักสู้เนี่ย อาจจะมาสู้กับแมนยูได้อย่าง ครับผม
สนุกสูสี เป็นไปได้นะ ใช่ อ่าเป็นไปได้นะ เพราะว่าตอนนี้เขาหนีบ๊วยไปแล้วไง ลองแล้วไง
หนีบ๊วย บ๊วยไม่พอแมนยูกำลังกำลังดูอ่อนแอ เป็นบ๊วย หนี ถูกต้อง อ่าซึ่งถ้าดูตามสถานการณ์นะ
ตอนนี้เนี่ย ไปไปมามานะ เซาท์แฮมป์ตันอาจจะใช้ความหนีบ๊วยเนี่ย สู้แมนยู และผล ครับ อ่า
ชนะแมนยู ว้าย แย่เลยนะบอกเลยนะว่านี่ถ้าถ้าออกถ้าพี่รัน ถ้าพี่รันแม่นหรือว่าตามหน้าไพ่มันแม่นขึ้นมารอบนี้ มันยุ่นหนักนะ หนักนะ ถ้าตามหน้าไพ่นะ เออ หนักเลย หนักเลย อะ
มาพลิกเขาเรียกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อ่าลุ้นกันลุ้นกันว่าว่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบ ใจเป็นคอนเทนต์ เออเราจะไปไปอินกับมันมาก ดู ว่าประกอบอ่าเป็นคอนเทนต์ เออเออ
หรือใครจะเชื่ออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่

ทริคของผม คือถ้าเกิดมันผิดพลาดเขารับผิดชอบนะ พี่ตา อ่า เอ้ยเฮ้ย

สกอร์ ทั้งสองทีมอะ
พี่ซอคิดว่าไม่เอาตามหน้าไพ่นะพี่ซอคิดว่า
ผลสกอร์หรือใครจะเป็นผู้ชนะ

ผมดูจากว่าบอลหมัดแบบอาจจะดูจากนัดสุดท้ายนัดที่ผ่านมาเนี่ย อืม

นำก่อน สองศูนย์ ได้ตั้งแต่ สิบ วิแรกอะไรเงี้ย
แล้วคือเขาเขาไม่ได้จะไปสู้เลยอะ อืม
แต่ว่ามันโชคดีตรงที่ว่ามันได้ก่อนเร็ว
แล้วก็เล่นรับทั้งทั้งเกมอะ
เปอร์เซ็นต์ของบอลคือ แปดสิบห้า ต่อ สิบห้า อะไรเงี้ย อ่าใช่

คือมันมีจังหวะที่ได้โต้ขึ้นไปจะไปจบจะไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าสุดท้ายก็ทำได้แค่สองลูกอะไรอย่างเงี้ย

แต่เล่นในบ้านอาจจะเล่นอีกแบบก็ได้เราไม่รู้ นะ เจอ เจอลิ อ่า ใช่ ใช่ใช่

ผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะน่าจะชนะได้
จะชนะเนาะ ใช่ครับ อาจจะไม่ได้แบบ
คงไม่ได้ยิงเจ็ดลูกอะเหมือนเหมือนแมนยูอะเออเพราะว่าแมนยู
คือ ไปหมดแล้วข้างหลังไม่เหลือแล้ว

เนาะ โอเคอะแล้วอีกคู่อะแมน ยูเราอะ ครับผม อีกคู่หนึ่งแมนยู

ผมเชื่อว่าสภาพ

เจอทีมเปลี่ยนโค้ชเมื่อไหร่ก็มีปัญหาทุกทีมเหมือนกัน

มันก็จะลำบากหน่อยกับทีม ที่เจอ อืม

หรือคนอื่นไม่รู้ไง

มันจะเหนื่อยเพราะว่ามันเจาะยากอะไรเงี้ย

อันนี้รู้สึกเดี๋ยวนะรู้สึกเอ็นเอียงไงไม่รู้เรื่องกูเนี่ย

แล้วโดนสวนก็อาจจะแพ้ได้นะ ถูกต้องถูกต้องครับ

มาเล่นปกติแต่ว่าเราไม่รู้ว่า

ทีมใดบ๊วยจะติดคอนะครับ แหม

สัปดาห์นี้ทีมที่คุณรักจะเป็นอย่างไรกันนะครับ

ครับผมนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณรีซอ

พี่ ฝากผลงานใดๆหน่อย ฝากผลงานใด

เออใช่ผมลืมบอกไว้ตอนแรกผมมีร้านรองเท้า

Sneaker ก็ไป อ่า

เป็น sneaker นะไม่ได้เป็นสตั๊ดใดๆนะ ไม่ไม่ sneaker ครับ sneaker

เดี๋ยวคนจะเข้าใจขายสตาร์ทไม่ใช่
ใช่แล้วก็ก็ติดตาม
พวกเอ่อล้มบอล

ไลฟ์ล้มบอลในเพจอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยที่ที่
ที่ผมทำมันอยู่นะครับแล้วก็เอ่อมี ครับผม
ของผมเองก็มีรายการที่ช่องใกล้นี้
ชื่อว่า พูดได้ไหม ช่องเจ็ดนะที่ พูดชื่อได้เลย พูดได้พูดได้

ทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเป็นไลฟ์สดครับ
ตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างก็มีอะไรก็

ตอนนี้ว่างแล้วครับผม มีเวลา
มีเวลาทำงานเยอะขึ้นแล้วครับ นะครับ

ก็ยังไงก็ฝากพี่รีซอร์ด้วยฝากพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมเวลาเดิมนะประมาณวันศุกร์ช่วงค่ำนะครับก่อนบอล

มาดูผลการทำนายของพวกเรา

พูดอยู่แล้ว เป็นไงล่ะ พอไม่พูดปั๊บขึ้นเลย
ขึ้นเลย คือตอนแรกอะตอนแรกอะเขาไม่คิด อะไรหรอก อะ

ก็ยังไงฝากกันไปด้วยเทปนี้นะครับ

สวัสดีครับผม